กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เชอรี่ได้บอกเอาไว้นะคะว่าเรามีนัดกันกับสาวงามจากเวที
ต้องบอกก่อนจริงของเรามีสิบสี่สาวงามใช่ไหมคะ
เพิ่งคัดมาสดๆร้อนๆผ่านเข้ารอบมาเมื่อวานนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้มีหนึ่งท่านติดภารกิจสำคัญมาไม่ได้จริงๆนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะ สิบสาม ท่านแค่นี้ก็สวยมากพอที่จะทะลุจอไปถึงบ้านคุณผู้ชมแล้วนะคะ
แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเลยนะคะเริ่มกันที่หมายเลขสิบสามเลยละกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ออยนะคะ หมายเลข สิบสาม ภัทรศรพหลยุทธกิจค่ะ
ส่งไม้ให้เพื่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข หก ฝนนะคะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสอง Stop นะคะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขแปดโบนัสค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบเอ็ด อ๋อมแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ บูมค่ะ หมายเลขห้าค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลขสี่ออนแอนค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลขสิบ บาหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบสอง นะคะพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขหนึ่งแครอทค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบสี่ เจลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ ปอปาค่ะ
สวยทุกคนเลยนะคะเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมมีนางงามในดวงใจกันแล้วแหละ
แต่ขอถามน้องกันหน่อยละกันนะคะว่า
ยิ้มอย่างนั้นใช่แน่นอนน้องปอ

แต่ว่าก็คืออาจจะประกวดเวทีใหญ่ ๆ มาค่อนข้าง เยอะพอสมควรค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะมีเวทีท้องถิ่นบ้างเล็กน้อยอย่างนี้ค่ะ

อยากถามเลยว่าเวทีใหญ่เราก็เคยขึ้นมาแล้ว
ไม่เคยเลยค่ะ เป็นเวทีแรกเลยค่ะ

ฉันได้ไปคลุกคลีกับน้องตอนระหว่างการคัดตัวด้วย
และมีคนหนึ่งที่เสียน้ำตาบนเวทีการประกวดเมื่อวานนี้
ห่มร้องไห้โดนกรรมการถามไปหนึ่งดอกใหญ่

จะร้องไห้อีกไหมจะดราม่าอีกไหม
อาจจะมีนะคะ อาจจะมีบ้างค่ะ เออ

มีไหม กลัวทุกคนค่ะ ทุกคน
อย่างสาวน้อยข้างดิฉันสวยหวานแบบนี้ออนแอ้นเป็นพยาบาลใช่ไหมคะ

เป็นพยาบาลแล้วมาเป็นนางงามทำไม?
ก็ถ้าทุกคนคิดถึงพยาบาลต้องคิดถึงผู้หญิงใช่ไหมคะ
ผู้หญิงทุกคนแบบอยากสวยอยากเป็นนางงามนะคะ
เราก็อยากทำให้ทุกคนรู้จักแล้วก็เห็นว่าแอ้นมีความสามารถยังไง

โลกสวยด้วยมืออ้อนแอ้นจริงๆค่ะคุณผู้ชมวันนี้
อะถามคนอื่นหน่อยละกันว่า
ความพร้อมในการเตรียมตัวประกวดนะคะ
มั่นใจขนาดไหนเตรียมความพร้อมขนาดไหน

สำหรับความพร้อมนะคะ ก็พกพาความมั่นใจมาแบบเต็มที่เลยค่ะวันนี้เนี่ย
ก็มีการเตรียมตัวนะคะโดยการเตรียมฝึกบุคลิกภาพด้วยนะคะ
แล้วก็ความมั่นใจนะคะที่จะมานะคะ
ประชันโฉมกันวันนี้แล้วก็กับเพื่อนๆสาวงามทุกๆท่านด้วยค่ะ

เอ๊ะเราเฟคหรือเปล่าเอ๊ะต้องจริงยังไง

หมายเลขสิบสามจัดให้พี่หน่อยซิว่ายังไง
คือออยเชื่ออยู่แล้วค่ะว่าทุกคนมีความจริงใจ

จะแสดงออกมายังไงให้ให้ทุกคนหรือกรรมการหรือผู้ชมทางบ้าน
ได้เห็นว่าเออเรามีภารกิจต้องทำอะไรกันบ้าง
แต่เชื่อว่าคือความจริงใจ
พอเราปฏิบัติงานร่วมกันปุ๊บ
มันต้องมีการพูดคุยกันต่อหน้า
หรือปรับความเข้าใจกันได้อยู่แล้วค่ะ
เชื่อว่าเรื่องตรงนี้มันไม่น่าจะยากกับผู้หญิงพวกเรา
ทั้งหมด สิบสี่ คนนะคะ
แล้วต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยสิบสามสาวงามนั่งอยู่ตรงนี้
มีความแตกต่างแล้วก็มีความสวยที่โดดเด่นกันคนละแบบ
ถามน้องคนสวยเบอร์ห้าดีกว่า
มีความมั่นใจขนาดไหนเขาบอกว่าปีนี้กระแสผิวสีมาแรงนางงามผิวสีมาแรงด้วย
ค่ะก็บูมมีความมั่นใจมากค่ะด้วยความที่ หน้าของบูมค่ะ
ในสิบสามคนนี้ต้องถามหน่อยเลยว่ามีใครเคยเป็นนางแบบมาก่อนบ้างไหม
นางแบบสามสี่คนเลยทีเดียวห้าคนเลย
งั้นเดี๋ยวขอท่าโพสต์เด็ดสักสองสามท่าสักสองสเต็ปมัดใจกรรมการ
ขอน้องเบอร์สิบสี่ออกมาด้านหน้าหน่อยค่ะ

และอะเบอร์ไหนนะคะเบอร์สิบเอ็ดอะน้องเบอร์สิบเอ็ดเชิญค่ะ
เดินไปโพสต์คู่เดินไปแล้วก็โพสต์กับหน้ากล้อง
จิกกรรมการสุดฤทธิกล้องแตกเอาเลยห้า สี่ สามไป
อย่าเดินไกลกว่านั้นนะคะเดี๋ยวออกนอกจอค่ะ
หมุนกลับมาหมุนกลับมาเออจิกไปจิกไปเออ

สอนพี่หน่อยถ้าพี่อยากจะโพสต์ต่อหน้าคณะกรรมการ
ควรจะจิกหน้าประมาณไหนถึงจะชนะใจกรรมการ
จริงๆเราไม่ต้องจิกหน้ามากค่ะ แต่ว่าใช้สายตาอืม

สื่อให้เขาแบบเห็นว่าเออเรามั่นใจนะ ใช่ อืม อ๋ออ๋ออ๋อ

อ่าอย่างนี้นะอย่างนี้ ประมาณนี้ได้ไหม ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเกรงปล่อยตัวตามสบาย ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะ
เอาประมาณนี้ ใช่แล้วก็ มองออกไปสายมอง
ไปสายตามั่นใจ ปากยิ้ม ปากก็ยิ้มค่ะ

มันแล้วแต่ character ค่ะของแต่ละคน แล้วแต่ concept ของงานด้วยอ๋ อ
สวยมากขอบคุณค่ะเบอร์สิบเอ็ดและเบอร์สิบสี่นะคะ
ปีที่ผ่านมารู้หรือเปล่าว่ารุ่นพี่เวทีการประกวดของเราเนี่ย
มีใครที่คิดว่าเวทีในเมืองไทยเวทีนี้มงกุฎน่าจะเป็นของเรา
และต่างประเทศเราน่าจะซิลแชมป์ได้ไม่ยาก
หมายเลขสิบสองว่ายังไงดีจ๊ะ
ค่ะพลอยคิดว่าเหมือน แบบว่าถ้าสมมติว่าเรามีความมั่นใจ
แล้วก็แสดงศักยภาพของเราออกมาค่ะ
พลอยเชื่อว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นแสดงโชว์ออกมาค่ะ
มันจะทำให้เรามัดใจทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ
พูดถึงเรื่องของการดูแลรูปร่างด้วยด้วยกัน
ในเมื่อวานนี้ชุดว่ายน้ำหลายคน หุ่นนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชม
ฉันเป็นผู้หญิงเห็นแล้วยังเขินแทน
ซี่แล้วก็น่าอิจฉามากเลย
ใครจะตอบพี่ดีหมายเลขเก้าแล้วกัน
ค่ะก็ ก็มีควบคุมอาหารบ้างค่ะก็ไม่กินของมันไม่กินของทอด
แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ

ชื่อเราถามจริงชื่อแบบนี้ตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า?
ใช่ค่ะ หนู จับสลากได้นะชื่อเนี้ย อ๋อ คิดว่ามันจับจับฉลาก
ชื่อได้ ใช่ มันเป็นดวงของหนูมากที่หนูได้ชื่อนี้ คือยัง
คะ ก็คือทุกคนเขารุมกันตั้งชื่อให้หนูที่บ้านนะคะแล้ว
แบบตอนเด็กๆ เราก็แบบมีกำมือได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยหนูก็ ม
จับได้ชื่อนี้ขึ้นมา อ๋อ มันไม่ได้เป็นมุกค่ะคุณผู้ชมเป็น
ชื่อจริงชื่อน่ารักได้มาเพราะจับฉลากได้เออแปลก
ฉันอยากจะเกิดมาชื่อสวยมากอะไรอย่างนี้เดี๋ยวต้องไปเกิด
ใหม่อีกรอบหนึ่งก่อน เอาให้น้องๆฝากกันหน่อยละกันนะคะกับ
การประกวดนี้ที่จะถ่ายทอดออกอากาศครั้งแรกวันที่ ยี่สิบ
สิงหาคมนี้แล้วนะคะให้ใครดีน้องอ้อนแอ้นละกันเป็นตัวแทน
เพื่อนๆหน่อยค่ะ ค่ะก็ฝากทุกท่านนะคะช่วยร่วมเชียร์แล้วก็
เป็นกำลังใจให้อ้อนแอนแล้วก็เพื่อนๆอีกทั้ง สิบสาม คน
ด้วยนะคะ ซึ่งการประกวดครั้งนี้เป็นรูปแบบใหม่นะคะที่
ประเทศไทยเคยมีเป็นครั้งที่สองนะแล้วก็เป็นรายการ
แรกด้วยนะคะ ที่เป็นแบบเรียลิตี้นะคะ ก็ฝากให้กำลังใจพวกแอน
แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความ
สนุกความมันครบรถอย่างแน่นอนนะคะกับการประกวดเรียล
ตี้นางงามที่ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง สามารถติดตามได้ทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์
ห้าทุ่มตรงถึงเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะคะเริ่ม ยี่สิบ สิงหาคม
นี้แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นความแซ่บดราม่าน้ำตาตกและ
เรื่องสนุกอีกมากมายวันนี้ขอบคุณสาวงามทั้งสิบสามคน
ค่ะขอบคุณค่ะ พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าติดตาม

เต็ม